คุณผู้ชมที่ปราจีนบุรีค่ะมีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนที่สาม
เขาก็ออกลาดตระเวนพิทักษ์ป่านะคะในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ปรากฏว่าถูกกระทิงป่าควิดค่ะเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง
ก็ต้องนำเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
เป็นเฮลีคอปเตอร์ลำเลียงนะคะเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยต้องไปช่วยในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
คนเจ็บชื่อว่านาย นกรศรีเรืองเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการลาดตระเวนที่สาม
คือเจ็บหนักเลยค่ะคุณผู้ชมมีแผลที่ต้นขาขวาเสียเลือดเยอะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวขึ้นรถโรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์ส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบบเร่งด่วนเลยนะคะ
ครับ ก็ไปห้องฉุกเฉิน แล้วก็มีภรรยาที่ท้องหกเดือนนะคะ
มาเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ เนี่ยภรรยาท้องอยู่
เพื่อนเพื่อนก็ต้องนั่งเป็นกำลังใจให้ภรรยาของคนเจ็บอะค่ะ เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉิน
ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายนกรอยู่นานนะคะ แต่สุดท้ายอะคุณผู้ชมคะ
ไม่เป็นผล ไปแจ้งญาติ แจ้งภรรยาของนายนกร
เพื่อให้ไปบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมคะ
ภรรยาท้องหกเดือนร้องไห้แทบขาดใจแบบนี้แทบเป็นลม
ก็ต้องพยุงกันเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
ไปบอกลาค่ะแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดแบบนี้ค่ะ
ครับ นายสำรวยพนักงานรับจ้างเหมา ที โอ อาร์ ประจำชุด
เขาก็บาดเจ็บนะคะคนนี้ขาขวาแขนขวานะคะ
ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลปากช่องนานาจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บนี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้
กระทิงป่าควิดนะคะ เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง
นายนกรผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าเห็นใจมากเนี่ยภรรยาเขา
เป็นลมไปเลยอะค่ะ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง
สว่างกองอินก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าวันนี้ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนที่สาม
ลาดตระเวนในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เส้นทางป่าคลองช่องลม
ที่ตำบลนาหินลาศอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
นายนกรเป็นหัวหน้าชุดค่ะมีชุดลาดตระเวนรวมแล้วเนี่ยหกคน
ออกตรวจไปจนถึงทุ่งเขาสมอปูนเข้าเขตจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าหน้าที่สองนายถูกกระทิงป่าพุ่งเข้ามาควิดใส่เลยนะคะ
จนทำให้บาดเจ็บและเสียชีวิต คือช่วงนี้เป็นช่วงที่สัตว์ป่าดุร้ายอะค่ะ
ฟังเสียงผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งค่ะ
เป็นความโชคไม่ดีเราไปเจอกระทิงพอดีนะครับ
ทางหน่วยงานก็จะช่วยเหลือดูแลเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ค่ะ